ตอนนี้ค่ะมาดูเรื่องดราม่าเรื่องช่องส่องผีกันหน่อยคุณผู้ชม
ไม่จบจริงค่ะยาวต่อเนื่องเลย
แล้วก็หลังจากที่ชาวโคราชเขาไม่พอใจ
จะให้พิธีกรให้ทีมงานมาขอขมา
ล่าสุดเนี่ยคือก็มีการแจ้งมาจากทางทีมงานแล้ว
เดี๋ยววันอาทิตย์หน้า สิบเก้า กรกฎาคม
ทางทีมงานเนี่ยจะไปกราบขอขมาย่าโมย่าบุญเหลือที่อนุสาวรีย์นะคะ

จันทบุรีเขามีสารพระเจ้าตาก
ชาวจันทร์เขาก็บอกไม่พอใจเหมือนกัน
อาจารย์เรนนี่พูดถึงพระเจ้าตากหลายกรณี

รวมถึงนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ

เขาก็เริ่มออกมาเรียกร้องแล้วนะ
ให้ทางรายการต้องแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์

แต่ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่ทุกคนอาจจะเห็นตรงกันคือหนึ่ง
เอ๊ะถ้าคุณถูกถอดออกจากช่องสถานีดิจิทัลแล้ว
คุณไปเผยแพร่ในยูทูปใครจะตรวจสอบต่อ
ใช่คือเรื่องนี้เขาก็ประสานกับกศธชอยู่ไงคุณสืบสกุล
ว่ากศธชจะมีอำนาจไปคุมตรงนี้ไหม

คือไปเริ่มตั้งแต่ต้นต่อเลย
คือการไปถ่ายทำรายการพวกนี้ตามวัดต่าง

วัดทั่วประเทศห้ามอนุญาตให้รายการช่องส่องผีมาถ่ายทำเลย

ว่ารายการไม่ได้ขออนุญาตไงคุณ
ทำใบขออนุญาตไปแต่ทางวัดหรือทางสถานที่ถ่ายทำ
หรือว่าทางพวกอุทยานประวัติศาสตร์อะไร

แต่รายการก็ถือวิสาสะเข้าไปถ่ายทำแล้ว
แต่ทีนี้เรื่องนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ซึ่งดูแลสำนักพุทธด้วย
ว่ายังไงฮะ มีคำสั่งออกมาแล้วนะคะ
ซึ่งทางรัฐมนตรีก็คือนายเทวัลลิปตะพันลบ
ก็มีการนำคณะแล้วก็เดินทางไปที่วัดสารลอย
ที่นครราชศรีมาช่วงเที่ยงของเมื่อวานค่ะ
ก็จะถวายเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนช่วงเข้าพรรษา
แล้วก็มีการไปกราบสการะรูปหล่อเท้าสุรนารี

ทีนี้ค่ะทางด้านนายเทวันเนี่ยนะคะไปตรวจจุดที่
ผู้ดำเนินรายการช่องส่องผีมาถ่ายทำ
จุดตรงนี้คุณผู้ชมหน้าอุโบสถเก่า
ที่มีรูปปั้นพระยาประหลัดทองคำเจ้าเมืองนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นสามีของย่าโม
ทีนี้ค่ะนายเทวันเนี่ยเปิดเผยนะ
บอกว่าตอนนี้มีหนังสือสั่งการ
ให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาทุกจังหวัด
พิจารณาเรื่องของการถ่ายทำ
การถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องเร้นลับ
สิ่งที่มองไม่เห็นรายการผีต่างที่มีเนื้อหา
ลบหลู่บรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์
รายละเอียดการจะให้ห้ามถ่ายทำจะเป็นยังไง
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอาจารย์สุภาพคลิกกระจาย
มาวิเคราะห์กันนะฮะในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทย

ใช่ค่ะทีนี้ก็มีประเด็นถึงเรื่องของการที่พิธีกรรายการช่องส่องผี
ซึ่งนายเทวันก็บอกว่านี่ก็เป็นเรื่องดีนะ
แต่ว่าเรื่องคดีความการร้องทุกข์เนี่ยต้องว่ากันไปตามกฎหมายนี่แหละค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทางผู้ว่าโคราช
ก็คือนายวิเชียรจันทรโนไทย
บอกว่าพิธีกรรายการช่องส่องผีคือคุณบ๊วย
คุณบ๊วยติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวจะพาทีมงาน
มาทำพิธีขอขมาต่อดวงวิญญาณของย่าโม
แล้วก็ย่าบุญเหลือวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าว
แต่คุณสืบสกุลเวลาที่ขอขมา
มันจะต้องมีการสำนึกผิดยอมรับผิด
ดังนั้นเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปขอขมาแบบนี้
มันจะกลายเป็นเท่ากับว่าอาจารย์เรนนี่หนึ่งในพิธีกร
รับผิดในสิ่งที่ตัวเองพูดหรือเปล่า

อันนี้เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าวันที่ สิบเก้ากรกฎาคม

ยังไม่หมดยังมีอีกค่ะที่จันทบุรี
นี่ก็เป็นประเด็นเรื่องของพระเจ้าตากศิลป์นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าชาวจันทบุรีเองเนี่ยนะคะ
ลูกหลานพระเจ้าตากเขาก็ออกมาเคลื่อนไหว

ที่ทางคุณเรนนี่เนี่ยมากล่าวอ้างถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในหลายๆตอน ทีเนี้ยสิ่งที่มีการพูดถึงเนี่ยเป็นการพูดถึงที่ ครับ
เกียรติ รวมถึงมีการบิดเบือน บิดเบือนข้อเท็จจริงของประวัติศาสตร์
เรื่องหมินพระเกียรติเนี่ยก็เรื่องของการส่งช้างนะ

บอกว่าพระเจ้าตากศิลป์ท่านทรงช้างไม่เป็น
กรณีนี้นะฮะเหมือนว่าเป็นการหมินพระปรีชาสามารถ

จันทบุรีเขาก็รู้สึกไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน

ติดต่อกับดวงพระวิญญาณได้โดยตรง
มันก็ถือว่าเป็นการไม่เหมาะสม
การที่ไปกล่าวหาว่าสมเด็จพระเจ้าตากศิลป

ไม่มีเอกสารหลักฐานสนับสนุนการกล่าวอ้าง
ทีนี้ค่ะทางทางชมรมเนี่ยนะคะทางชมรมที่จันทบุรีเนี่ย
คือเขาก็บอกแหละเขาบอกว่าอยากให้ทางรายการ

อนุสวรีสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชวงเวียนใหญ่

แล้วก็คลิปต่างต้องลบด้วยนะ
ลบคลิปออกจากยูทูป
แล้วถ้าเกิดว่าทำรายการต่อเนี่ย
ห้ามไม่ให้มีการกล่าวถึงพระองค์ในด้านแอบอ้าง
สามารถติดต่อกับดวงพระวิญญาณได้โดยตรง

อนุสรสถานสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ที่อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามนะ
ที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็เมื่อวานี้ทางด้านประธานมูลที่
อนุสรสถานสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามนี่แหละ
ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของรายการ

บอกว่าก็เคยได้ติดตามดูรายการ
ส่วนตัวก็ไม่ได้ดูถูกหรือลบหลู่ทางรายการ
ในเรื่องของการจะมองเห็นสัมผัสวิญญาณติดต่อวิญญาณได้
อาจจะมีจริงบ้างไม่จริงบ้างก็เขาไม่สนใจ
แต่เรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์สำคัญที่สุดนะครับ

ชมรมตามรอยพระเจ้าตากนะครับ
ซึ่งเป็นชมรมที่เขามีนักประวัติศาสตร์นะฮะ

ก็ออกมาเรียกร้องให้รายการช่องส่องผีทำอะไรก็ได้นะฮะ
อย่างน้อยสามอย่างคือหนึ่งขอขมาสมเด็จพระเจ้าตากที่วงเวียนใหญ่เหมือนกัน
ลบคลิปที่ถ่ายทำเทปดังกล่าวออกไป
จากข้อมูลมีความคลาดเคลื่อน
แล้วก็สามถ้าทางรายการยืนยันว่าจะถ่ายทำรายการต่อไปก็ไม่เป็นไร
แต่ขออย่าใช้วิธีการแอบอ้างว่าพระเจ้าตากศิลป์ท่านลงมาสนทนากับคุณด้วย
ถูกต้องค่ะคือนักประวัติศาสตร์เขาก็เตือนไว้
เขาก็บอกว่าให้คำนึงถึงเสมอเลยนะ
เรื่องประวัติศาสตร์จะต้องมีเอกสารอ้างอิง
แล้วเอกสารที่อ้างอิงถึงพระองค์ท่านเนี่ยคือจะมีในพงศาวดารเป็นหลัก
ไม่ใช่มีการมากล่าวอ้างลอยแบบนี้
มีอีกที่ที่นนทบุรีอันนี้ก็เป็นคดีความอยู่นะฮะ
เพราะว่ามีคนคนหนึ่งเขาเป็นคนจังหวัดนครปฐมนะ
เขาดูรายการอาจารย์ที่ไปถ่ายทำที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ค่ะ
ในเขตพื้นที่จังหวัดนครปฐม ในเขตอำเภอสามพราน
แล้วก็เป็นชื่อตอนว่าตำนานผีในโรงเรียน
และรายการบอกว่าอดีตผอโรงเรียน
มีการเรียกรับเงินกินเปล่าค่าแป๊ะเจี๊ยช่อกงทุจริต
เพราะรู้สัมผัสได้อะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้ครับลูกชายของอดีตผอโรงเรียน

นี่พูดถึงพ่อทำไมพูดถึงพ่อแบบนี้
พ่อไม่เคยทุจริตช่อโกงเลย

ดูรายการที่นนทบุรีไปแจ้งความไว้
ทีนี้ทางตำรวจก็ต้องเรียกตัวผู้ดำเนินรายการ
เข้ามาพบนะครับก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะฮะ
ที่ทางตำรวจจะต้องมีการตรวจสอบ

บอกว่าจะต้องเรียกตัวเข้ามาชี้แจงนะครับ
ใช่เท่ากับว่าที่เราฟังนะตอนนี้
มีที่นครราชศรีมามีที่จันทบุรี
มีที่นนทบุรีที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านู้น
ไม่รู้ว่าที่เหลือจะตามมาอีกไหมนะ
นี่ขนาดณตอนนี้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่
คือไม่มีรายการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แล้วนะคะ